อุบัติเหตุกันก่อนครับเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีครับ
หนุ่มส่งน้ำแข็งครับข้ามถนนโดยไม่ทันมองนะครับว่ามีรถขับมาทางตรง

คนขับรถอ้างว่าไม่ทันเห็นว่ามีคนข้ามจึงชนเข้าอย่างจังติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพชายคนหนึ่งถือถุงปุ๋ยเดินข้ามถนนแต่จู่ๆก็ถูกรถกระบะที่ขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนอย่างจังจนร่างกระเด็น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนข้าวหลามตะบนแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ทำให้ชายอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีซึ่งเป็นคนส่งน้ำแข็งและไม่มีเอกสารหลักฐานในตัวได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนอยู่กลางถนนสภาพศีรษะแตกแขนขาหัก
กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา
นายอัธชัดคู่เจริญอายุ ยี่สิบห้า ปีคนขับรถกระบะระบุว่าก่อนเกิดเหตุขับรถออกมาจากมหาวิทยาลัยเลี้ยวขับมาตามถนนปกติแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมองไม่เห็นว่าผู้ตายเดินข้ามถนนจึงพุ่งชนอย่างจัง
ตำรวจนำตัวคนขับรถกระบะไปสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่จังหวัดสมุทรปราการเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มช่วงหลักกิโลเมตรที่ เก้า บนถนนเทพารักษ์ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลี
ที่เกิดเหตุพบนางสาวมนวดีแซ่ชัวอายุ สามสิบหก ปีชาวกาญจนบุรี คนขับขี่รถจักรยานยนต์นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่กลางถนนห่างออกไปพบรถคู่กรณีล้มอยู่ในสภาพได้รับความเสียหายเล็กน้อย
มาเต็มคันพุ่งชนท้ายรถเก๋งพ่วงรถลากบรรทุกรถจักรยานยนต์
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสี่ ถนนบางนาตราด
ตำบลบางเสาทงอำเภอบางสาวทง

กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุนายทองแดงทองแสงอายุ สี่สิบสอง ปี
ขับรถตู้โดยสารมาจากจังหวัดชนบุรีมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ

รถเก๋งซึ่งพ่วงรถลากบรรทุกรถจักรยานยนต์
ขับอยู่เลนขวาแล้วเร่งเครื่องแซงซ้ายตัดหน้ากระชันชิด
จึงเบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง